ท่าน ประธานสภา ดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐ
ในฐานะ สมาชิกรัฐสภาค่ะก็วันนี้นะคะดิฉันเองก็ได้มาขอร่วมอภิปราย
เกี่ยวกับเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น
ที่ที่ฉันอยากจะขออภิปรายนะคะ เริ่มจากในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติ
ยี่สิบ ปีนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของประเทศของเราเนี่ยนะคะ
คือคือจะมีในส่วนของแผนห้าปีที่ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
นำทำมาโดยตลอดนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าไม่
ไม่ต่อเนื่อง ห้า ปีทำที ห้า ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็จะไม่มีจุดหมายไม่มีทิศทางที่ถูกต้อง
ไม่มีหมุดหมายของการที่จะพัฒนาประเทศ ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ต่อเนื่องค่ะ
ท่านประธานคะอย่างเช่นดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างว่าทำไมแผนพัฒนา
แผนยุทธศาสตร์ของชาติจึงจำเป็นยกตัวอย่างของประเทศเพื่อนบ้านน่ะนะคะ
ที่ เป็นประเทศที่เขามีวิสัยทัศน์แล้วก็เจริญแล้วอย่างสิงคโปร์
นะคะเขาก็จะมีแผนพัฒนานะคะประเทศของเขาเนี่ยสามสิบปี
ตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าอีกสาม สามสิบปีข้างหน้าในอนาคตประเทศของเขาเนี่ยจะเป็นการพัฒนาในรูปแบบใดเป้าหมายที่วางเอาไว้ตรงหรือไม่หรือแม้ประเทศจีนนะคะก็จะมีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปี
หน้าตาของประเทศของเขาในอนาคตจะออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ทำการบริหารประเทศให้เป็นไปตามเป้าหมายนั้น
ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันค่ะที่เรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะคะ
ก็เพื่อที่จะเอาสรรพกำลังของเราที่เรามีทั้งหมดทรัพยากรที่เรามีจำกัด
ทุ่มเทไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะเดียวกันค่ะท่านประธานค่ะ
ภาคเอกชน แล้วก็ต่างชาติที่มาลงทุนก็จะมาร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจ
ก็จะสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะมีความมั่นคงแล้วก็สบายใจที่จะมาลงทุนอย่างไร
เพราะว่าเป้าหมายในอนาคตที่อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางที่ได้วางเอาไว้เนี่ย
มันก็จะชัดขึ้นค่ะท่านประธานคะ ส่วนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เรามีเนี่ยนะคะ
ก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาและก็รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์และความก้าวหน้าของประเทศอย่างยั่งยืน
ซึ่งเป็นแผนการพัฒนาที่จะกำหนดกรอบแล้วก็แนวทางการพัฒนาให้หน่วยงานของรัฐ
แล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยจัดทำแผนขึ้นมานะคะ
แล้วก็ให้สอดคล้องกับ กับแผนกับเป้าหมายที่ได้วางไว้แล้วก็บูรณาการร่วมกันเพื่อให้เกิดเป็นพลังในการที่จะผลักดันให้ไปสู่เป้าหมายนั้น
แล้วก็หลักการและเป้าหมายต้องชัดเจนด้วยนะคะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ได้วางเอาไว้ด้วย
โดยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้นะคะท่านผู้นำเสนอก็ได้บอกว่า
ให้ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี เพราะอะไรและเพื่ออะไรคะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าที่มาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่หลายๆคนเนี่ยได้กล่าวหา
เพราะว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยกระบวนการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ก็ได้มีผลบังคับใช้แล้ว นอกจากให้ประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น
และยังมีหน่วยงานราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันค่ะ
ก็กระบวนการทั้งหมดนะคะที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า
เราสามารถที่จะปักหมุดหมายอนาคตของประเทศของเราเนี่ยไปในทิศทางไหน
เราอยากจะเห็นแล้วก็อยากให้เป็นไปอย่างไร บางคนนะคะอาจจะไม่ชอบว่า
เป้าหมายเหล่านี้อาจจะมีปัญหาเห็นต่างแล้วก็มีวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นแตกต่างกัน
ซึ่งสามารถจะมาปรับแล้วก็มาจูนแล้วก็มาแก้ปัญหากันได้นะคะ
เพราะว่าสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านประธานค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งผลบวกแล้วก็ทางผลลบ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีทางบวกเนี่ยมากกว่า
เราก็ควรจะคงไว้ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีมีทางลบเราก็ค่อยมาปรับมาแก้กัน
แต่เป้าหมายต้องคงไว้ค่ะวิธีการอาจจะต้องปรับเปลี่ยนได้
สำคัญที่สุดนะคะดิฉันยังยืนยันว่าประเทศต้องมีหมุดหมายที่ชัดเจน
ในอนาคตของชาติระยะยาว เป็นสิ่งจำเป็นมากค่ะท่านประธานคะ
เช่นเดียวกับอารยประเทศทั้งหลายที่เขาทำกันทั้งหมดนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันอยากจะอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการเสนอให้มีสภาเดี่ยวแล้วก็ยุบสว.
ท่านประธานคะดิฉันอยากจะบอกว่า ผู้อภิผู้เสนอเนี่ย
ได้ได้กล่าวในที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เนี่ย
เขาว่า ในรัฐสภาว่าสภาเดี่ยวเนี่ยเป็นสภาหลักที่เขาเนี่ยใช้กัน
สภาคู่เนี่ยเป็นสภารองที่คนจะใช้น้อยกว่าแล้วก็คนกำลังจะเปลี่ยนจากสภา
สภาเอ่อสภาคู่ไปเป็นสภาเดี่ยวกันแล้ว แต่ดิฉันอยากจะบอกว่า
ประเทศที่เลือกใช้สภาคู่เนี่ยมีอยู่หลายประเทศมากเลยนะคะ
อย่างเช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อินเดีย
ออสเตรเลีย และอีกหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่ชั้นนำระดับโลกทั้งสิ้น
ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเขาคงไม่นำมาบริหารประเทศหรอกนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่าหลายประเทศมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยน
มาใช้สภาเดี่ยวแล้ว แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ดิฉันก็ยังเห็นเขาใช้สภาคู่อยู่เลยนะคะ
ถ้าสวที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยท่านคิดดูนะคะว่า
ถ้าท่านใช้สภาเดี่ยวมาบริหารประเทศไทย จากสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง
มีความเห็นต่าง ถ้าสสที่มาจากการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากในสภา
มาบริหารประเทศ มาออกกฎหมายโดยไม่มีสภาสูงหรือวุฒิสภาคอยกลั่นกรองกฎหมายให้อีกชั้นหนึ่ง
ให้รอบครอบมากขึ้นผลเสียก็จะตกกับประเทศของเรานะคะ
แล้วก็อาจจะเกิดระบบเผด็จการในสภา ที่เคยเป็นมาได้
เพราะว่าไม่มีวุฒิสภาคอยถ่วงดุลอำนาจเอาไว้ค่ะ
ถ้าท่านติดใจในหน้าที่และที่มาของสว ดิฉันคิดว่าคุณท่านควรจะปรับแก้เฉพาะเป็นเรื่องๆไป
แต่ไม่ใช่ยกเลิก สว ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็จะมายกเลิกสว
แต่ถ้าเกิดว่าท่านติดใจเรื่องอำนาจหน้าที่ที่มาของสวก็มาว่ากันนะคะ
อะไรที่เป็นหลักประกันว่าถ้าท่านเปลี่ยนแล้วท่านยุบสวไปแล้วท่านไม่ไม่เอาสภาสภาคู่แล้ว
จะเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีปัญหาในอนาคต แล้วมันจะดีกว่าการที่เราบริหารประเทศอย่างสองสภาที่ผ่านมาได้
ดิฉันจึงเห็นว่าสองสภาก็ยังเหมาะสมกับสังคมไทยอยู่นะคะท่านประธานคะ
ส่วนเรื่องที่จะมีผู้ตรวจการกองทัพเนี่ยดิฉันขอออกตัวก่อนนะคะว่า ดิฉันพูดวันนี้คือไม่ได้เอาใจทหารแล้วก็ไม่ได้เอาใจใครทั้งสิ้น
แต่พูดเพื่อที่จะยึดในส่วนของผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งนะคะ
เรื่องที่ท่านจะให้มีผู้ตรวจการกองทัพและให้พลเรือนมามีอำนาจเหนือทหารเนี่ย
เอาการเมืองมาแทรกแซงกองทัพทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้กองทัพเนี่ยอ่อนแอนะคะ
แล้วก็ล้าหลัง กำลังพลก็จะขาดวินัยไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ในอนาคตเนี่ยใครจะมาปกป้องอธิปไตยอธิปไตยของชาติได้คะ
อย่าลืมนะคะว่าเราเองเนี่ยมีสงครามกับเพื่อนบ้านเนี่ยล่าสุดไปเมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้ว
และซึ่งเวลานี้เนี่ย ก็ยังมีปัญหาในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อยู่ตลอดเวลายังมีคนบาดเจ็บล้มตายกันอยู่ และยังและยังมีพื้นที่ปัญหาในเรื่องของการทับซ้อนของประเทศเพื่อนบ้านอีก
ทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเล ถ้าทำแบบนี้ดิฉันคิดว่านะคะวันข้างหน้าเนี่ย
ถ้าเราเนี่ยการทหารเราไม่อ่อนเราไม่แข็งแรงอ่อนแอเราอาจจะเสียอธิปไตยของชาติไทยเราไปได้นะคะในอนาคต
ลำดับต่อไปที่ดิฉันก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบในส่วนของศาลและองค์กรอิสระที่ท่านได้นำเสนอ
อำนาจอธิปไตยเนี่ย ก็คือสามฝ่ายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะก็คือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ
เราแบ่งแยกอำนาจกันชัดเจนนะคะท่านประธานคะไม่ก้าวก่ายกัน และท่านเนี่ยกำลังจะไปแทรกแซงในส่วนของอำนาจตุลาการ
โดยการจะเอาฝ่ายบริหารเนี่ยมาแทรกแซงตุลาการด้วย ดิฉันเห็นว่ามันผิดหลักการในการแบ่งแยกกันการแบ่งแยกอำนาจกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าควรจะต้องไปกลับพิจารณาใหม่นะคะว่า จริงๆเนี่ย สิ่งที่ผู้เสนอเนี่ยนะคะแล้วก็มีประชาชนจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าคนเนี่ย ที่ได้นำเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้าสู่สภาดิฉันถือว่าก็รับฟังนะคะ
ไม่ได้คัดค้าน แต่เพียงแต่ว่า ท่านก็ต้องเห็นด้วยว่าดิฉันเองก็เป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่สภา แล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะยกมือว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ดิฉันเองก็ต้องแคร์ในส่วนของสิบหกล้านเสียงที่ได้ผ่านกันผ่านช่วยกันผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่ทุก

ในครั้งนี้เนี่ย อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ดิฉันเชื่อว่าในสภาแห่งนี้ยินดีที่จะสนับสนุน
แต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์
และสุ่มเสี่ยงที่จะสร้างความแตกแยก
ดิฉันว่าเอาไปคิดอย่างอื่น
ดูแลช่วยเหลือประชาชนจะดีกว่าค่ะ